กลับมาในช่วงนี้เรื่องหลอกลวงค่ะนะคะ
ก็ต้องรู้เท่าทันนะคะวันนี้เป็นเรื่องของผู้เสียหาย ยี่สิบ คน
ที่วันนี้ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจไซเบอร์ค่ะ
หลอกลงทุนในลักษณะแชร์ลูกโซ่ค่ะสูญเงินไปกว่าร้อยล้านบาททีเดียวค่ะ
นี่แหละค่ะมาอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ย
ผู้เสียหาย ยี่สิบสามสิบ รายที่รวมตัวกันไปนะคะ
เขาบอกว่าถูกหลอกให้ร่วมลงทุนกับ นัส แอปพลิเคชันค่ะ
ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่กองบัญชาการสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีเรียกสั้นๆตำรวจไซเบอร์แล้วกันนะคะ
เพราะว่าเขาไปร่วมลงทุนลักษณะแชร์ลูกโซ่มีผลตอบแทนสูงเป็นเงินสกุลดอลลาร์ค่ะ
อันนี้เป็นแรงจูงใจให้ร่วมลงทุนเลยพอโอนเงินไปแอปปิด
ปิดตัวค่ะแล้วก็เจอคนเสียหายในลักษณะเดียวกันแบบนี้ไม่ต่ำกว่าหกร้อยคนนะคะ
คือคาดว่าทั่วประเทศน่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน คนค่ะ
มูลค่าเงินก็ร้อยล้านบาทนะคะหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าเขาลงทุนไป ห้าหมื่น บาท
เพราะว่าช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาไม่มีงานแล้วเพื่อนมาแนะนำว่ามาร่วมลงทุนกัน
ตอนแรกก็โอนหลักพันไม่กี่วันได้ตอบแทนกลับมาตามนี้ตามสเต็ปเลยนะคะ
ลงไปหลักพันได้ตอบแทนหลักร้อยอ่า เห็นว่าได้จริง
คุณจะลง เพิ่มไหม ถ้า คุณลง เพิ่มเยอะคุณจะได้เยอะนะ ลง ไปอีก อ่า ลงไปอีก
เห็นเป็นแบบนั้นเลยก็คราวนี้ลงลงเป็นหมื่นคุณนัทพงศ์
จากพันเป็นหมื่นสุดท้ายแอปปิดเข้าไปทำธุรกรรมในแอปนี้ไม่ได้อีกเลย
อันนี้คือรายหนึ่งนะคะอีกรายนึงบอกว่าโอ้โห
เขาสูญเงินไปกับการลงทุนแชร์ออนไลน์กว่าสองแสนนะคะ
เพราะว่าหลงเชื่อโค้ชหรือแม่ข่ายชวนให้ลงทุนมากขึ้น
ตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับเจ็ดนะคะไม่ใช่เงินตัวเองคนเดียวแล้วทีนี้
ชวนคนในครอบครัวไปร่วมลงทุนด้วยหาคนอื่นไปร่วมลงทุนด้วยเนี่ย
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะหาเงินไปคืนเขายังไงค่ะ
โลภมากด้วย ข่าวเขาก็มีให้ดูอยู่ แล้วก็แฟนจะมาเพิ่มพอร์ตอีกนะตอนแรกอะที่ยังไม่ทันมีข่าวว่าจะเพิ่มพอร์ตอีกเงินเดือนออกมาแล้วจะไปเพิ่มพอร์ตอีกนะ
จะเพิ่มมาจากศาลขึ้นมาอีกเลยเตือนไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งให้ได้ทุนคืนมาก่อน
พอดีมาเกิดเรื่องกันพอดี เนี่ยวันนี้ที่ไปนี่ก็ ยี่สิบสามสิบ รายนะคะ
แต่ว่าเขาหายบอกว่ามีจำนวนมากเลยทีเดียวแหละมูลค่าเป็นร้อยล้าน
แล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยกรอกข้อมูลลงไปนะคะ
แนบเอกสารหลักฐานความเสียหายเป็นการแบบแจ้งความออนไลน์นะคะ
ไม่อย่างนั้นมารวมตัวกันเยอะเดี๋ยวมีปัญหาไปค่ะ
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าด้านได้อายอดนะฮะ

เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาตามจับตัวคนหลอกลวงได้
เขาได้เงินคืนมานะครับเขาก็จะเฉลี่ยคืน
ถ้ามีให้คืนนะตามที่คนที่ลงทะเบียนเอาไว้นะนะครับ